ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับนัดที่จะตัดสินว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ไทยจะเจอกับพม่าในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าไทยนั้นจะชนะพม่ามาถึงสองประตูต่อศูนย์ในเกมแรก
รวมไปถึงธิรสินแดงดาศูนย์หน้าตัวเก่งจะเป็นตัวจริงนะครับ
ก่อนลงสนามพบกับทีมชาติพม่าในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับ
รอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง วันพรุ่งนี้ เกมแรกไทยบุกไปชนะพม่าถึงถิ่นได้ก่อน สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ
ซึ่งจะเน้นในการเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบเพื่อหวังที่จะย้ำชัยชนะและต้องการเล่นเพื่อโชว์ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้เห็นนะครับ
และต้องการที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นั่นคือเป้าหมายสำคัญของทีมไทย
ส่วนความพร้อมของนักเตะตอนนี้ทั้ง ยี่สิบสาม คนพร้อมลงสนามอย่างครบครันครับ
เปิดซะแบบจนมีรอยรั่วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเน้นรับเหมือนกันเพราะว่าคู่ต่อสู้มีความเร็วนะครับ
ฉะนั้น ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุก
ผมคิดว่าคนที่เข้ามาชมมาเชียร์ น้องๆนักฟุตบอลทีมชาติตลอด
ปีที่ผ่านมาเล่นราชมังคลาเนี่ย ก็น่าจะสนุกอยู่แล้วนะครับ
ส่วนทีมชาติพม่าของเกอร์ซีเซกุญซือชาวเยอรมันนะครับ
ได้นำลูกทีมซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นครั้งแรกก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทย
ก็นำทีมมาโดยอองทูดาวยิงหมายเลขเก้าวัยยี่สิบปีที่
ยิงไปแล้วสองประตูนะครับก็ระหว่างซ้อมก็อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้น
ได้บันทึกภาพ สิบห้า นาทีและไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดครับ
ไปดูเรื่องของระบบการเล่นของไทยกันหน่อยกับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันพรุ่งนี้
คาดว่าจะมาในระบบเดิมนะครับคือ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์
กองหลังสามคนครับประกอบไปด้วยอดิศรพรมรักธนบุญเกษารัฐและกรวิทนามวิเศษ
ส่วนวิงแบ็คฝั่งขวาเป็นทริสตองโดแบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านธนทรบุญมาทันนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินส่วน กองหน้าคู่นะครับก็จะใช้เกริกฤทธวีการกับธีรศิลป์แดงดาครับ
ย้ำกันหน่อยกับโปรแกรมนะครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศนัดที่
ไทยเจอกับพม่าในวันพรุ่งนี้จะฟาดแข้งในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ผลนัดแรกไทยชนะมาสองประตูต่อศูนย์
ก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอยู่ดีนะครับ
ส่วนผลในรอบรองชะเลิศนัดที่สองของอีกคู่หนึ่งครับ

คู่นี้สู้กันแบบสุดมันเลยครับเพราะว่านัดแรกอินโดนีเซียชนะมาก่อนสองต่อ
เกมนี้มาเล่นที่เวียดนามนะครับ
ซึ่งจบ เก้าสิบ นาทียังหาผู้ชนะไม่ได้เพราะว่าเวียดนามนั้นนำอยู่ สอง ประตูต่อ
แต่ว่าเจ้าถิ่นเวียดนามนั้นมีผู้เล่นน้อยกว่า หนึ่ง คน
เนื่องจากประตูนั้นถูกไล่ออกตอนนี้แข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีนะครับ